ดูที่เรื่องที่มีการแชร์กันในโซเชียล
ที่เขาให้เห็นเรื่องของตัวเลขการเบิกโอทีของพนักงานขับรถไฟ

คุณผู้ชมเป็นพนักงานขับรถไฟในพื้นที่ภาคใต้

สั่งตรวจสอบเรื่องนี้ว่าเป็นการเบิกที่ผิดปกติหรือไม่
และสั่งให้ชะลอการเบิกจ่ายออกไปก่อนนะครับ
รองผู้ว่ากลุ่มธุรกิจการเดินรถรอฟทยอมรับนะครับว่า
เบิกค่าล่วงเวลามากกว่าหนึ่งแสนบาทต่อเดือน
หรือมีชั่วโมงการทำงานล่วงเวลามากกว่าสี่ร้อยชั่วโมง
ของนายสถานีโคกโพที่จังหวัดปัตตานีนะครับ
แล้วก็นายสถานีเทพาที่สงขราเป็นความจริงครับ
เหตุผลก็คือว่าเกิดจากโครงการปรับปรุงทางในพื้นที่ภาคใต้
ตั้งแต่สถานีหาดใหญ่จังหวัดสงขรา
ไปจนถึงสถานีสุไงโกลกจังหวัดนราธิวาส
นายสถานีมีหน้าที่เฝ้าระวังและควบคุมการทำงานของผู้รับเหมา
และบางสถานีมีนายสถานีทำงานคนเดียวเนื่องจากว่าบุคลากรไม่เพียงพอ
อันนี้เป็นการเบิกจ่ายของนายสถานีนะครับ
จริงๆแล้วตอนนี้ต้องเรียนว่าอัตรากำลังตึงตัวมาก

ในรอบเดือนมีครับมีแต่เวลาไปเบิกอาจจะเห็นช่วงนี้
คือเดือนหนึ่งเนี่ยเราจะจัดให้หยุดอาทิตย์ละวันอย่างต่ำ
จริงๆแล้วสองวันถ้าครบนะห้าวันหยุดสองวันห้าวันหยุดสองวัน
แต่ถ้าขาดแคลนเราอาจจะเหลือทำหกจุดหนึ่งก็ได้
แต่บางเดือนขาดแคลนเนี่ยอาจจะเกือบทำทั้งเดือน
แต่เขายินยอมที่จะทำ อันนี้ก็เกิดการเบิกขึ้นมา
ทางด้านของนายธนงศักดิ์เองก็ยังระบุต่อนะครับว่า
เตรียมที่จะตรวจสอบข้อมูลของโครงการนี้ตั้งแต่คำสั่งให้ปฏิบัติงานล่วงเวลา
ระยะเวลาในการทำงานและการเบิกจ่ายของนายสถานี

บุคคลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทั้งหมดต้องชดใช้ค่าเสียหาย
ล่าสุดก็ให้ชะลอการเบิกค่าล่วงเวลาของโครงการนี้ตั้งแต่ส่วนของเดือนพฤษภาคมแล้วนะครับ
รักษาการผู้ว่ารอฟทระบุว่าทราบเรื่องการเบิกจ่ายค่าล่วงเวลา

เพราะว่าข้อได้จริงก็คือมีการซ่อมบำรุงทางจริงนั่นเองครับ
ก็จะอยู่ประมาณนี้ลักษณะนี้มันเป็นการเฉพาะกิจนะครับ
ก็เป็นเฉพาะโอทีแต่ว่าไม่รวมเรื่องของเงินเดือนด้วยนะก็ประมาณนี้นะฮะ
ก่อนหน้านี้นายอาคมเติมพิทยาภัยสิทธิ์รัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงคมนาคมก็สั่งให้เร่งตรวจสอบ
และชี้แจงการเบิกค่าล่วงเวลาที่สูงผิดปกติ
คาดว่าจะใช้เวลาไม่นาน
พร้อมกับมอบนโยบายให้ปรับปรุงการบริหารค่าใช้จ่ายขององค์กรที่มีความเหมาะสม
ซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของแผนปฏิรูปหน่วยงานรัฐวิสาหกิจที่รัฐบาลนั้นมีนโยบายในการเร่งแก้ปัญหาการขาดทุน เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยการรถไฟเองก็มีค่าใช้จ่ายสูงเกินไป และเห็นว่าบอร์ดการรถไฟจะต้องเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
ลาและการทำงานที่เข้าข่ายทุจริตหรือไม่

รถไฟมีหนี้สะสมเยอะมากนะฮะ
แก้มากี่ปีกี่ปีก็ไม่จบสักที
แล้วถ้าเกิดว่าต้องรั่วไหลนี่อาจจะทำให้หนี้มันมากขึ้นไง
ก็ต้องตรวจสอบกันต่อนะครับว่าการเบิกจ่ายแบบโอทีเป็นแสนแบบนี้มีกี่คน
เป็นการเบิกจ่ายจริงหรือเปล่าเขาทำงานเกินเวลาจริงไหม

ถ้าไม่ถูกต้องต้องจ่ายเงินคืนกลับมานะฮะ